ในเรื่องที่ทหารวิสามันเยาวชนนักกิจกรรมชาวลาหู
ซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียล
ซึ่งเพจดังอย่างแหม่มโพดำก็ได้ก่อติดเรื่องนี้เช่นกันนะครับ
โดยระบุว่ายึดความถูกต้องตามหลักฐาน
จับภาพขณะปฏิบัติการเอาไว้ได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
กรณีนายชัยภูมิป่าแสนักกิจกรรมชาวล่าหูที่ถูกวิสามันฆาตกรรม
ยังอยู่ในการจับตาของสังคม ล่าสุดพลโทวิจักษ์สิริบรรศพแม่ทัพภาคที่สามเปิดเผยว่า
กองทัพภาคที่สามรู้สึกเสียใจต่อการเสียชีวิต แต่ในข้อเท็จจริงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ได้ชี้แจงไปแล้วว่าผู้ตายเข้ามาเกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติดตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
โดยการจับกลุ่มที่ด่านในวันนั้นจากการดูภาพกล้องวงจรปิดเป็นการจับกลุ่มตามปกติ
ทหารไม่ได้ถืออาวุธใดๆในตอนแรก นอกจากชุดปฏิบัติการพิเศษ ถืออาวุธเวลาเข้าเวรยามตามปกติ
เป็นการตรวจค้นตามระเบียบปฏิบัติ แต่เกิดการขัดขืน เจ้าหน้าที่จึงจับอาวุธขึ้นมา
หลังเกิดเหตุได้เข้าไปดูแลเยียวยาครอบครัวเท่าที่ทำได้ในฐานะคนไทยด้วยกัน
ส่วนคดีความว่าไปตามหลักฐานข้อเท็จจริง
ขณะที่ยาเสพติดยังทะลักเข้ามาจำนวนมาก
ไม่สามารถสกัดกั้นได้ทุกช่องทาง
จึงต้องใช้มาตรการด้านการข่าวสกัดกั้น

ร่วมกับตำรวจภูทรภาค ห้า และภาค
และรูแรงนี่ยาเสพติดทะลักมาก นะ เราไม่สามารถอุดได้ทุกช่องนะเราก็ใช้มาตรการทางด้านการข่าวนะในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดร่วมกับ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าภาคหก
กับที่ผ่านมาก็จับได้ตามด่านต่าง
ก็เยอะล่าสุดก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมไอซ์
ซึ่งซุกซ่อนอยู่ในประเทศไทย

แล้วก็เอามาใส่จังหวะก่อนพรุ่งนี้

ได้ก่อติดประเด็นทหารวิสามันนายชัยภูมิป่าแส

ระบุยังไงทางทหารก็มีหลักฐานการเงินของล่าหู

โดยความเห็นส่วนใหญ่ของผู้คนในโลกโซเชียล
ต่างวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของเจ้าหน้าที่
และมีบางคนออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อกฎหมายอีกด้วย
อกจากนั้นผู้คนในโลกโซเชียลจำนวนมาก
กำลังติดตามและรอผลสรุปจากกรณีนี้

เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับนักกิจกรรมเพื่อสังคม
และเป็นประเด็นที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจจำนวนมาก